ขอต่อที่ข่าวนี้ละกันนะคะคุณก้อยรัชวิน
ผ่านมาแค่สองอาทิตย์เท่านั้นนะคะเสร็จสิ้นจากโครงการเก้าคนละเก้าค่ะ
ล่าสุดนั้นคนคนนี้หัวใจเกินร้อยนะคะ
เตรียมที่จะเข้าแข่งขันมาราทอนแรกเป็นของตัวเองแล้วคุณผู้ชม

บอกเลยว่าคนนี้เตรียมฟิตขนาดใหญ่เลยนะคุณผู้ชม
ทั้งเข้าฟิตเน็ตแล้วก็ซ้อมวิ่งฝึกความแข็งแรงทนทานของร่างกายค่ะ
เพื่อช่วยลดการอักเสบหลังการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายค่ะ
ช่วยให้ร่างกายฟื้นตัวได้เร็วแล้วก็จะทำให้เธอกลับไปฝึกซ้อมได้เร็วขึ้นด้วยนะคะ
คือความเย็นมันก็ช่วยนะเพราะว่าอะไร
เราสังเกตได้จากโครงการเก้าคนละเก้าเห็นไหมนักวิ่งแต่ละคนนะ
ซึ่งสาเหตุที่เจ้าตัวค่ะเตรียมฟิตซ้อมวอร์มร่างกายขนาดนี้
ก็เพราะว่าสาวก้อยกำลังเตรียมตัวนับถอยหลังอีกหกสัปดาห์เท่านั้นนะคะ
เพื่อเข้าสู่สนามวิ่งมาราทอนครั้งแรกในชีวิตของเธอ
สลับกันวิ่งเคียงข้างเธอไปหรือเปล่า
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องรอดูกันอีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ
แต่บอกเลยแหมค่ะคุณหัวใจแกร่งเกินร้อยจริงเลยนะคะคุณ
หุ่นดีด้วยนะคะการออกกำลังกายเนี่ย
เมื่อวานนี้ที่ฉันเห็นคุณตูนกับคุณก้อยเขาอัพภาพเข้าไปงานแต่งงาน
คือชุดสวยชุดราตรีตอนนี้เธอรู้สึกว่าไม่ถนัด
ใส่แล้วไม่ชินติดใจกับชุดนักวิ่งมากกว่านะคะ